คำว่าคำว่าไม่เกี่ยวโยงคืออะไรบ้าง
บตรงทุกคำถามในรายการถามตรงๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางไทยรัฐทีวีช่อง